จังหวัดสุราธานีเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับ
มีอัตราการเดินทางท่องเที่ยวติดอันดับต้นของไทย
ทำให้กรมทางหลวงชนบทได้เร่งพัฒนาถนนสายรอง
เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น
ล่าสุดก็ได้เปิดถนนเขื่อนรัชประภา
หลังพบว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาปีละ สามแสนคน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ
ทัศนียภาพที่มีทั้งขุนเขาสายน้ำที่สวยงาม
ได้รับฉายากุ้ยลินเมืองไทย
เป็นเสน่ห์ของเขื่อนรัชประพา จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวกว่า สามแสนคน
เดินทางมาเยือนที่นี่และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ถนนเขื่อนรัชประพาที่ทอดยาวกว่า สิบ กิโลเมตร
เป็นถนนสายแรกที่สร้างขึ้นอย่างเป็นทางการในรอบ สามสิบ ปี
โดยชาวบ้านได้บริจาคพื้นที่ดินให้นำไปสร้างถนน
โดยกรมทางหลวงชนบทใช้เวลาออกแบบและก่อสร้าง สอง ปี
แล้วเสร็จในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยใช้งบประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท
ถนนสายนี้มีผิวจราจรแบบแอดฟราวคอนกรีตขนาด สอง ช่องจราจร
ติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างตลอดเส้นทาง
พร้อมติดตั้งเครื่องหมายจราจรป้องกันความปลอดภัย

ส่งเสริมการใช้จักรยานของนักท่องเที่ยวและประชาชนในท้องถิ่น
ให้เดินทางได้อย่างสะดวก

เพื่อสร้าง สร้างกลุ่มนักท่องเที่ยวใหม่นะครับ

เริ่มต้นทำในรัฐบาลนี้ทำเสร็จในรัฐบาลนี้นะครับ
กระทรวงคมนาคมมอบหมายให้กรมทางหลวงชนบท

เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยว
และสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ

ระยะทางประมาณ หกสิบหก กิโลเมตร ขนาด สอง ช่องจราจร
ปัจจุบันมีความคืบหน้าก่อสร้างแล้ว สามสิบจุดสาม กิโลเมตร
ส่วนระยะทางที่เหลืออยู่ระหว่างการจัดสรรงบประมาณ
ซึ่งคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จภายในปี สองพัน
อนาคตถนนสายรองจะเชื่อมต่อระหว่างแหล่งท่องเที่ยวต่างอย่างสมบูรณ์
เพื่อช่วยระบายนักท่องเที่ยวจากทางเรือ
และยังช่วยขับเคลื่อนภาคโลจิสติก
ทำให้เกิดเงินหมุนเวียนทั้งผู้ประกอบการรถขนส่งสินค้า

ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน